ว่ากันว่าเปิดมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะ
นี่ร้านรุ่งโภชนานะคะ

พวกปลาแม่น้ำบอกเลยว่าเด็ดสุด

เออ สดสดมาใหม่ๆเลยนะคะ
ร้านนี้อยู่ที่เลขที่หนึ่งเจ็ดแปดหมู่หนึ่งตำบลทัพหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
เปิดมานาน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีค่ะ อืม
ร้านนี้เก่าแก่นะเพราะเขามีเมนูเด็ดมัดใจลูกค้าก็คือ อะไร
เนื้อปลาจุ่มต้มยำหม้อไฟ
นี่แหละเมนูนี้แหละนะคะเพราะว่าลูกค้าบอกเลยว่าติดใจน้ำซุป
เคยกินแต่หมูจุ่มนี่ปลาจุ่ม
ปลาทับทิมหรือปลานินเนี่ยแหละขนาดประมาณสักหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
แร่เอาเนื้อปลาออกมาเป็นชิ้นให้พอดี
ก็จะมีพวกผักกัดขาวใบตั้งโอใบโหระผ่าเพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติเนาะ
เสิร์ฟไปแบบนี้ก็ต้องมีน้ำซุปรสชาติแซ่บนัวที่เผ็ดร้อนนิดนึงค่ะ
เขาจะใส่พริกแห้งเผาพริกสดตำละเอียดผักชีใบเลื่อยใบโหระพาลงไปในหม้อไฟ
ส่วนน้ำซุปก็จะมีพวกสารพัดสมุนไพรไทยตั้งเตาให้ร้อน
เป็นผักพื้นบ้านของอำเภอบ้านไร่ที่ขึ้นตามธรรมชาติ
นี่ต้องผัดไฟแดงเลย ใช่ค่ะเอามาผัดมันก็จะได้ความกรอบ
รสชาติกลมนะคะกินคู่กันกับข้าวสวยร้อนอร่อยสุดไปเลย
ส่วนปลาแร็ดสามรสก็มีเหมือนกันเผื่อบางคนชอบทานกรอบนะคะ
เขาก็จะมีน้ำซอสสามรสก็คือประกอบไปด้วยน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บน้ำปลาน้ำมะขามราดลงไปโอ้โหคุณค่ะทอดสดแบบนี้
เนื้อเนี่ยกรอบแล้วก็ข้างในนิ่มอร่อยสุดไปเลย

ใครไปก็สามารถไปได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มร้านจะหยุดทุกวันพุธนะคะให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะจองโต๊ะไว้ก่อนบอกไว้ก่อนว่าคุณจะ
ไปทานและที่สำคัญต้องแจ้งด้วยว่ารู้จักร้านรุ่งโภชนาจากรายการตลอดข่าวค่ะ อุ้ยเมนูปลาน่ากินมากๆ